ชิงทองอีกเหตุหนึ่งดีไหมคะเหตุนี้เขาเคยก่อเหตุชิงทองวันนี้นะ
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปก่อเหตุอีกค่ะ
แต่ทองของดิฉันที่ว่าคือหมอนทองค่ะ ทุเรียนหมอนทองอะไรฮะทุเรียนหมอนทอง
เดี๋ยวให้ดูก่อนเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขามีวีรกรรมสองวีรกรรมติดติดกันเลยนะ
อันนี้เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก่อนค่ะดูเห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมามองที่ตู้มามองที่หน้าร้านอยากกินแหละรู้ เหมือนจะมาเป็นลูกค้านะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันลอยกระทง
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แมสมาแบบนี้เนี่ยนะคะจอดหน้าร้านทุเรียนฟินหมอนทอง
อยู่ริมถนนสายดอนสัจพงศ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เหมือนคุยกับแม่ค้าอยู่นะ คุยกับพ่อค้าแม่ค้าอยู่ ใช่
ก็นี่แหละทำทีขอจะซื้อทุเรียนทางร้านก็เอาหมอนทองแบบธรรมดา
ที่แกะใส่แพ็คไว้แบบสี่ภูนะประมาณโลครึ่งมั้งโลครึ่งหน้านี้
ไม่ใช่หน้าทุเรียนก็พันสามสิบห้าบาทยื่นให้ดู
นี่เดี๋ยวยื่นมาแล้วเดี๋ยวยื่นมานี่เขาเหมือนพยายามจะเลือกเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะเลือกแล้วตอนนั้นพอยื่นมาเสร็จแล้วปั๊บ
คนร้ายหยิบหยิบปั๊บแล้วเดี๋ยวดูนะว่าคนร้ายทำยังไงต่อ
นี่ วิธีการชิงทองฮะ พอหยิบมาเสร็จแล้วปุ๊บ เออ
ชิงยังชิงยัง เนี่ยค่ะ เนี่ยได้มาแล้วปุ๊บอะเหมือนจะดู
แต่ขี่แล้วไปเลยอะโอ้โหทีนี้ฝั่งผู้เสียหายฝั่งร้านค้า
เขาก็บอกว่าเนี่ยคนร้ายนะขี่มอเตอร์ไซค์
มาวนดูทุเรียนในตู้เนี่ยสามรอบ จริงไหมครับ

เขาเอาไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้เราไปแจ้งความยัง

แววตาเขาเลยตอนสบตาคนร้าย
ไม่รู้ว่าเขาอยากกินทุเรียนไม่มีตังค์ซื้อหรือเปล่า
จะเอาไปให้ลูกเมียกินก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้แม่ค้านี่ใจดีเหมือนกันนะ
มองแววตาเขาแล้วก็สงสาร
แต่ตอนนี้แววตาแม่ค้าน่าสงสารกว่า
เพราะศูนย์ไปทุเรียนก็พันกว่าบาทแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วคิดดูสิผ่านไปวันเดียว
เขาไม่ได้ก่อเหตุร้านเดิมหรอก
แต่คราวนี้เขาไปร้านทำฟันคุณ

อันนี้ในคลินิกคลินิกบีดีซีนะคุณผู้ชม
หน้าชัดเจนแววตาเศร้าอยู่ไหมฮะ
เขากินอะไรมาไม่ใช่ทุเรียนหมอนทองใช่ไหม คือพอรักษาฟันบิ่นเขาถอดแมสออกไงต้องให้เจ้าหน้าที่ดูฟันนี้เราก็เห็นหน้าเขาชัดเลยนะให้ดูซิว่าฟันบิ่นยังไงต้องรักษาแบบไหนคุณผู้ชมจำหน้าไว้นะเนี่ยอันนี้เนี่ยหันมาเห็นที่กล้องนี้ชัดเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าพอรักษาฟันเสร็จ หนึ่ครับ ครับ งพันหกร้อย บาท เขาไม่จ่ายตังค์คุณ อ๋อ ครับ อืม นอกจากดวงตาที่เศร้าแล้วก็จะเห็นรอยสักที่หลัง
หูเนี่ยนะ ถูกต้องค่ะเอออันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าจะน่าจะเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปเห็นใครที่มีรอยสักที่หลังหูต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะ เพราะอย่างเคส ใช่ครับ
นี้ค่ะคลินิกทำฟันเจ้าของคลินิกเขาก็บอกว่าตอนนั้นที่มาทำฟัน
ตัวผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเงินอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดไว้หน้าร้านเดี๋ยวไปเอาตังค์แป๊บนึงนะ
พอออกไปแล้วปั๊บไม่ใช่ไปเอาตังค์ค่ะไปเลยหนีไปเลยค่ะ
แล้วปรากฏว่าทางเจ้าของคลินิกเขาดูข่าวไงว่าเอ๊ะรูปร่างมันคล้ายๆกับคนที่ไปขโมยหมอนทองอะ
เออขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันเลยเลยมาแจ้งความเอาไว้
เงินมันอาจจะไม่ได้เยอะ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมแต่ไม่อยากให้ก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกค่ะ ยอดเงินมันจะไม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ แจ้งเบาะแสให้คุณตำรวจเพื่อติดตามคนร้ายต่อไปค่ะ ก็ทราบจาก คุณตำรวจว่าถ้าชื่อนามสกุลเขาแจ้งมาจริงอะไรเงี้ยก็เป็นอดีตรปภเก่า ครับ
คุณผู้ชมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นผู้ชายหน้าตาแบบนี้
แล้วก็มีรอยสักที่หลังหูเนี่ยนะคะแจ้งเบาะแสได้เลย
ที่สพดอนหัวล่อนะคะเดี๋ยวตำรวจจะได้ตามตัวมาดำเนินคดี
ทั้งขโมยทุเรียนหมอนทองกว่าพันกว่าบาท
ค่าทำฟันอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทไม่ยอมจ่ายตังค์เนี่ยนะคะ ครับ